เผยแพร่สารคดีเกี่ยวกับน้องหมูป่าอาคาเดมี่แม่สาย

ฉันได้ดูไปตอนแรกแล้วประมาณสักห้านาที
คือเร็วมากที่ทำออกมาให้คนได้ดู
แล้วก็ภาพสวยมากมุมโดรนก็สวยนะคะ นี่แหละฮะ

เป็นสารคดีชุดภารกิจกู้ภัยทีมหมูป่า
โดยสารคดีชุดนี้มีทั้งหมด หก ตอนครับ
ความยาวตอนละ หกถึงเจ็ด นาที
บอกเล่าเรื่องราวย้อนไปถึงที่มาที่ไป
ฟุตบอลเยาวชนเล็กในจังหวัดเชียงราย
ความสัมพันธ์ของสมาชิกทั้ง สิบสอง คนและโค้ชเอก
จนถึงวันที่ทีมหมูป่าเข้าไปเที่ยวในถ้ำหลวง

เป็นเวลานานสองสัปดาห์
ก่อนที่ต่อมาคนไทยจะได้รับข่าวดี
กับการพบสมาชิกทีมหมูป่าในถ้ำ

ตามมาด้วยการกู้ภัยที่เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของคนทั่วโลก
สารคดียังบอกเล่าถึงข่าวร้ายของคนไทยทั้งประเทศ

หนึ่งในทีมกู้ภัยต้องสละชีพ
ระหว่างการปฏิบัติภารกิจภายในถ้ำหลวง

ในการช่วยสมาชิกทีมหมูป่าออกมาได้ทั้งหมด
เขาก็ยกย่องจ่าเอกสมาน
ซึ่งจริงคนทั่วโลกเขาก็ยกย่องจากเอกสมานเหมือนกันนะ
เราเห็นจากโลกโซเชียลของคนดังหลายต่อหลายคนนะครับ
สารคดีตอนแรกมีชื่อว่า
ฉันรู้สึกกลัวและกังวลที่สมาชิกทีมหมูป่า สิบสอง คนและโค้ชติดอยู่ในถ้ำ
ส่วนตอนที่สองมีชื่อว่า
นาทีที่ สิบสอง ชีวิตหมูป่าและโค้ชถูกพบว่ามีชีวิตรอดในถ้ำ

ปฏิบัติการกู้ภัยพิจารณาทางเลือกต่างในการพาทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำ
ตอนที่สี่มีชื่อตอนว่า
ทีมกู้ภัยเสียชีวิตระหว่างการช่วยทีมหมูป่าออกจากถ้ำ

ทีมกู้ภัยช่วยเด็กชายคนแรกออกมาจากถ้ำ
แล้วก็ตอนที่ หก ตอนสุดท้ายมีชื่อว่า
นาทีปฏิหารที่เด็กสิบสองคนและโค้ชเอกออกมาจากถ้ำ
คือแต่ละตอนไม่ยาวคุณสัก หกเจ็ด นาทีนะครับ
เนื้อหาเกี่ยวกับภารกิจการกู้ภัย สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่า
ความยาวที่เขาจะนำเสนอยาวประมาณหนึ่งชั่วโมง
จะออกอากาศในวันศุกร์ตอนสี่ทุ่มตามเวลาในสหรัฐนะคะ
ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านเราเนี่ยจะตรงกับ เจ็ดโมงเช้าวันเสาร์
วันเสาร์นี้นะคะตามเวลาในไทยนั่นเองค่ะ
ชื่อตอนต่างจริงเขาเป็นชื่อตอนแบบภาษาอังกฤษ
ตอนเข้าไปหาดูกันได้เพราะว่าตอนนี้เขาก็เริ่มแชร์กันในไลน์แล้วเหมือนกันนะครับ
ให้ดูกันทั้งครบหกตอนเลยนะครับ